ดูเรื่องประเด็นวัคซีนกันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย
ตอนนี้ก็คืออย่างที่รู้กันว่ามันยังมีไม่ทั่วถึงอย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่า
บางทีคนอยากฉีดยังไม่ได้ฉีดเลย เออแล้วมันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ตกลงจะกระจายยังไง ใช่
ลงทะเบียนแบบไหนเมื่อไหร่เรื่องนี้ยังหาคำตอบไม่ได้
เรื่องใหม่มาอีกแล้วนะเขาบอกว่ามีการขายบัตรคิวฉีดวัคซีนกันค่ะ
ค่ะที่คลองเตยคือถึงขั้นเดินเลขขายให้กับคนที่ยืนต่อคิว
หรือว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาว่าเอาคุณอยากฉีดวัคซีนไหมอย่างนี้
แล้วก็ขายกันใบละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทแบบนั้นเลยนะคะ
ชาวชุมชนคลองเตยเนี่ยยืนยันกับเราแล้วว่ามีการซื้อขาย
มีการเร่ขายแบบนี้จริงจริงทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าชาวบ้านในชุมชนคลองเตยหลายร้อยคนออกขออภัยหลายคนนะคะ
ร้องเรียนมาที่ประธานชุมชนว่ามีคนฉวยโอกาสเอาบัตรคิววัคซีนโควิด สิบเก้า
ที่สำนักงานเขตคลองเตยเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชน
แล้วก็เอาไปขายในราคาใบละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท
เราก็ลงพื้นที่ไปดูที่ชุมชนคลองเตยชุมชนเจ็ดสิบไร่
ชุมชนล็อกหนึ่งสองสามเพื่อสอบถามข้อมูลนี้ว่ามันจริงหรือเปล่า
ที่ชุมชนเจ็ดสิบไร่นะคะชาวชุมชนคนหนึ่งเขาบอกทีมข่าวเราว่า

คลองเตยกลายเป็นคลัสเตอร์เป็นพื้นที่เสี่ยง
ก็มีการจัดพื้นที่ให้ฉีดวัคซีนเชิงลุกอะนะคะ
คนในชุมชนเขาก็จะมีการทยอยไปฉีดวัคซีนกันช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกเขาเห็นกับตาเลยนะคะว่า
มีคนมาเร่ขายบัตรคิวฉีดวัคซีนยังมาเร่ขายให้เขาอยู่ด้วยซ้ำ
เจอทั้งตอนที่อยู่ในชุมชนเจอทั้งหน้าจุดบริการฉีดวัคซีน
ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ที่ฉวยโอกาสขายบัตรคิวฉีดวัคซีน
ก็คือคนในชุมชนคลองเตยนั่นแหละค่ะไม่ใช่คนนอกพื้นที่เลย
เขาบอกวิธีการเรียกขายบัตรคิวมีสองแบบนะคะแบบแรกก็คือ
กลุ่มนี้เนี่ยจะรับบัตรคิวจากประธานชุมชนที่เขาประกาศเสียงตามสายให้ชาวชุมชนไปรับบัตร
พอไปรับมาแล้วปุ๊บก็จะไปเดินเตร็ดอยู่ในชุมชนหรือไม่ก็ริมถนนหน้าชุมชนค่ะ
แล้วก็ถามเลยคนที่เดินผ่านไปผ่านมาบอกพี่อยากจะฉีดวัคซีนไหม
ถ้าอยากฉีดผมมีบัตรขายมีบัตรคิวให้ซื้อไหมสามร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วแต่ตกลง
ส่วนแบบที่สองนะคะก็คือกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะรวบรวมบัตรคิวเอาไว้
ให้คนนอกเขตที่อยากจะฉีดวัคซีนติดต่อเข้ามาแล้วก็นัดซื้อขายกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนต่างด้าวนะคะที่จะติดต่อมาขอซื้อ
ราคาก็อย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะเท่ากัน สามถึงห้าร้อย แล้วแต่ตกลงนะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้การขายบัตรคิวมันทำได้ง่ายเนี่ยเพราะมันมีช่องโหวเยอะ
ในบัตรคิวมีอะไรบ้างนี่ค่ะมีแค่วันเวลาแล้วก็สถานที่
ที่จะให้คนที่ถือบัตรคิวนั้นไปรับวัคซีน
แต่ไม่ได้มีชื่อว่าไม่ต้องมียืนยันตัวตนว่า
บัตรคิวนี้เป็นของอรัชพรชลาดลนะหรือว่าเป็นของเขมสอนหนูขาวนะ
คิวที่เท่าไหร่ ใช่ค่ะมีแค่นี้จริงมันก็เลยไม่สามารถระบุได้ว่าบัตรคิวนี้เป็นของใคร
ก็เลยสามารถขายให้กับคนทั่วไปได้นะคะไม่มีการลงชื่อและ
เอาจริงประธานชุมชนที่เป็นคนแจกจ่ายบัตรเนี่ย คนเขาก็เยอะนะในชุมชน
ประธานก็ไม่สามารถมานั่งไล่เรียงได้ว่าคนนี้ชื่ออะไรมารับไปแล้วติ๊กถูกติ๊กเช็คกันอะไรแบบนี้ค่ะ
เจอประจำเจอที่ว่า จะให้ตังค์ประจำ บางคนเขาก็ให้ด้วยความเต็มใจอยากฉีดไง
อย่างน้องบอกเขาไม่ได้ระบุว่าชื่อคนน้องคนนี้ชุมชนนั้น
ชุมชนนี้มันไม่ได้ระบุมันระบุ แค่วันที่ สถานที่ฉีดเวลาแค่นั้นเอง
แต่มึงต้องไปเอา ในจ้างนะ

แต่ถ้ามึงไม่มีนายจ้างมึงซื้อบัตรไป

อย่าไปถีบเขานะคะเดี๋ยวโดนข้อหาทำร้ายร่างกายไปอีก
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนรับรู้เรื่องแล้ว
เพราะว่าเราก็ได้ไปคุยกับประธานชุมชนคลองเตยล็อกหนึ่งสองสามนะคะ

เขาบอกว่าผมรู้นะปัญหาเรื่องการขายบัตรคิวฉีดวัคซีน
ข้อมูลได้พยายามจะเข้าไปตรวจจับเหมือนกัน
ไม่ทันจริงไม่ทันคนกลุ่มนี้จริง
ก็ยอมรับว่ามันเป็นปัญหาความผิดพลาดที่แก้ไขได้ค่อนข้างยาก
เพราะประธานแต่ละชุมชนที่ได้รับบัตรคิวมาจากสำนักงานเขตเนี่ย
คือเขาก็ทำงานกันหนักเหมือนกันในการที่จะต้องไปดูจำนวนลูกบ้าน
กระจายบัตรคิวตรวจสอบดูลูกบ้านได้ครบหรือยังอะไรแบบไหน
มันก็ไม่มีเวลาว่างพอที่จะมานั่งตรวจสอบทีละคนทีละคนเลยว่า
คนไหนชื่ออะไรได้บัตรคิวไปแล้วบ้าง
บางทีคนที่ฉวยโอกาสก็สลับหน้ามารับบัตรคิว

บางคนที่รับบัตรไปแล้วแต่ยังไม่กล้าฉีด
คือยังมีบางคนอยู่ที่ยังกังวลเรื่องของผลข้างเคียงหรือว่าความมั่นใจในวัคซีน
พอไม่กล้าฉีดก็เลยเอาบัตรไปให้คนอื่นแล้วก็อาจจะได้เงินค่าตอบแทนมา

อยากฝากไปที่สำนักงานเขตคลองเตยหรือไม่ก็เขตอื่นก็ได้ว่า
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยต้นทางมีการระบุชื่อหรือว่าทำสัญลักษณ์อะไรก็ได้ลงไปในบัตรคิว
เพื่ออุดช่องโหวนี้ได้ไหมจะได้แก้ปัญหานี้ได้ค่ะ

ไปเสร็จมันก็เหมือนมีกลุ่มกลุ่ม

มันทำให้คลองเตยมันเสียไงอย่างสำนักงานเขตเนี่ย มีระบบอยู่ในห้อง
ข้อมูลอยู่แล้วว่าในชุมชนเนี่ยมีคนเท่าไหร่
ทำไมถึงว่าไม่เอาส่งบัตรเหมือนกัน
เลือกตั้งเลยหรือทำอะไรเนี่ยบัตรประชาชน
ให้คนในตัวเนี้ยโซนเนี้ยหรือคนไม่เลขที่เนี้ย
มีสิทธิ์ที่ไปฉีดในวันนี้วันนี้หรือว่าใครเอาบัตรประชาชนเนี่ย
ของตัวเองอะไปเสียบหน้างานเลย มันก็จะมันจะช่วยคัดกรองได้ว่า
เวลามันเสียบไปแล้วปุ๊บคุณฉีดแล้ว คือตอนนี้เนี่ย
ทางชุมชนคลองเตยเขามีการดำเนินการฉีดไปครบเรียบร้อยแล้ว
ในช่วงที่มันมีเรื่องการขายบัตรคิวคือช่วงที่เขากำลังดำเนินการฉีดกันอยู่
ตอนนี้พอฉีดครบแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีประเด็นเรื่องการขายบัตรคิวเกิดขึ้นแล้วนะคะ
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบจริงเพราะมันก็ยังมีอีกหลายพื้นที่แหละที่ต้องมีการให้คนในพื้นที่หรือว่าคนในชุมชนไปฉีดวัคซีนแบบนี้
ใช่ก็จะมีปัญหาเรื่องของการรอคิวต่อคิวอะไรแบบนี้ค่ะในบางพื้นที่อยู่เหมือนกัน